มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของการรีวิว
ยุคนี้มันต้องช่วยกันทำมาหากินค่ะ
ฉันจะพาไปดูพี่ชายของดิฉันนะคะ
ช่วยแบบว่าชาวบ้านทำมาหากินคุณผู้ชม
รีวิวออกอากาศไปเลยนั่นก็คือพิธีกรสุดฮอตของเรา
พี่หนุ่มกัญชัยค่ะ เป็น กินทุกอย่างพี่หนุ่ม อะ นั่น ดิออก
ไวรัลฮิตมากจริงจริงนะคะซึ่งพี่หนุ่มของเรานะคะ
โพสต์ภาพตัวเองนะคะเป็นการรวบรวมรีวิวการรับประทานทุกสิ่ง
อย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากบัตรอัจฉริยะนะคะ
ขนมกระทงที่ให้ป๊ากินยังไม่พอ
ดินพญานาคตอนนั้นเป็นข่าวนางก็กินโชว์ไปเลยนะคะ
รวมไปถึงกุ้งเนี่ยกุ้งนี่ทีเด็ดมากจากตลาดต่าง
ตอนนั้นก็มีข่าวว่ากุ้งแบบไม่สามารถทานได้
นี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการรีวิว

และที่สำคัญมันได้ช่วยคนทำมาหากินด้วย
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่พี่หนุ่มรีวิวเนี่ย
มันผ่านการปรุงมาแล้วมันสุกแล้วแล้วมันปลอดภัยแล้ว
เออก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งแล้วกันที่ช่วยให้ยืนยันนะให้ชาวบ้านเนี่ย
เขามั่นใจจริงว่าจะกินอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทดลองให้พี่หนุ่มส่งให้พี่หนุ่มไปกินก่อน
แกกินอร่อยจริงเวลาออก ทีวีอะ ค่ะ อืมแต่แกบอ กว่าอย่างหนึ่งที่ แกไม่กิน ใช่ มีเทป ที่แกกิน กุ้งอะวันนั้นดูอยู่หูอยาก กินกุ้งสั่งเลยเออ ภาพดิสั่ง เลยไหม
นะ กินไม่ได้เลย มดดำ เดี๋ยวมันจะต่อยเดี๋ยวมันจะกัดอันนี้เขาแซวกันเล่น หยอกหยอก อะไรคะ คือ ไว้ คุณก็พูดกันไป ต่อกันที่อีกหนึ่ง
คนแม้คนนี้ก็รีวิวรีวิวเนี่ยได้แบบว่าสุดยอดสุดติ่งไปเลยเอ้าเดี๋ยวก่อนนะนักแสดงหญิงหรือเปล่าคะเนี่ยคุณ มีอะไรที่แน็กไม่รีวิวบ้าง

นึกว่าแชมพูครีมนวดผมครีมบำรุงผมอะไรอย่างนี้
คิดว่าโฆษณาผมไม่จ้ะโฆษณาอาหารสุ

แล้วก็อีกมากมายที่เขาได้มีการรีวิวกัน
การรีวิวแต่ละครั้งนะเจ้าตัวนี้มีน้องอาเธอร์มาด้วย
แบบนี้น่ารักจริง เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่แค่อาเธอร์ นั่นโฟกัสใช่ไหมน่ะ
รับบทอะไรอะ ขออภัยเมื่อกี้ฉันมองข้ามไป
ทาหน้าดำขนาดนี้ฉันมองไม่ออกว่าเป็นโฟกัส

รีวิวรถขายของมือสองอะไรอย่างนี้

อยากรู้ไหมว่ารีวิวอะไร เดี๋ยวไปชมคลิปดีกว่า
นี่เรียก ว่ารวบรวมทีเด็ดมาให้ดูนะคะแห ม
เขาเป็นเจ้าพ่อรีวิวจริงคุณ
รีวิวได้ทุกอย่างสามารถทุกสิ่งนะคุณผู้ชมนะ
ยังไม่หมดค่ะยังมีนักรีวิวอีกหนึ่งค่ะ

เอาเหรอ สายฟ้าพายุเต้าอ้วงของพวกเรานั่นเองนะคะ
นี่ต้องบอกเลยนะว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นตุ๊บเลย
คือรีวงรีวิวอะไรได้น่ากินมาก

คือน้องเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของนมยี่ห้อนี้
เวลาดื่มนมก็จะได้ฟิลประมาณนี้ค่ะ

คุณแม่เขาก็มีการปลุกใจลูกชายเขาเหมือนกันนะ
ใช่ทำการแสดงแบบนี้

เพราะพายุโต๊ะว่องของเราคือกินได้ทุกอย่างแล้วกินได้อย่างอเล็ดอร่อย
พี่ป้าน้าอาเห็นแล้วก็อุ๊ยอยากกินตามอะ
อยากไปบ้านครัวยายหนิงจังเลย

เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าพักกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินตามบ้านพายุกันบ้างดีกว่านะคะ